คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของคุณลุงท่านนี้นะคะ
คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้
คือคุณลุงเนี่ยเป็นรอปภติดโควิดสิบเก้าและเสียชีวิตนะคะ
คุณลุงเช่าห้องอยู่อะค่ะทีนี้พอคุณลุงเสียชีวิต
เจ้าของห้องก็ต้องไปเปิดห้องดูก็เพื่อทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้ออะไรด้วย
แต่สภาพห้องของคุณลุงเนี่ยค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูลองไปดูนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่า

เลอภาพด้วยเดี๋ยวจะหาว่าเราโฆษณาเบียร์ค่ะ
เพราะนี่คือกระป๋องเบียร์ทั้งห้องเลยคุณผู้ชมค่ะ
เบียร์เต็มเลยคือแทบไม่มีที่เดินนะคะ
ดูสิคะมีทั้งเป็นกระป๋องมีทั้งเป็นกล่องที่เหมือนกับซื้อมายกรังอย่างนี้ค่ะ
กระจัดกระจายเต็มห้องไปหมดค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อพญาครุฑหัสดายุใหม่นกยักษ์

โพสต์คลิปนี้ในกลุ่มข่าวสารสมุทรสาคร
แล้วก็เล่าเรื่องราวของคุณลุงท่านนี้
คือมันเป็นข่าวเศร้าคุณลุงติดโควิดสิบเก้าและเสียชีวิต

เจ้าของห้องเขาก็ต้องมาเปิดห้องทำความสะอาด
แต่เขาก็ช็อกกับสภาพห้องเต็มไปด้วยขวดเบียร์กระป๋องเบียร์
ทางเดินแทบไม่มีนะคะถ้าดูตามภาพนะคะ

พัดลมมีอยู่สามตัวแต่พัดลมคุณผู้ชมมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
เพราะมันถูกกระป๋องเบียร์ทับเอาไว้ค่ะ
จริงแล้วมีพัดลมอยู่สามตัวค่ะ เห็นไหมคะมุมล่างล่างเนี่ยค่ะ นี่ไง

โอ้โหล่าสุดทีมข่าวของเราก็ไปที่หอนี้นะคะ
ไปพบกับเจ้าของห้องเช่าอะค่ะนางสาวกำไรมุกจันทร์
ก็บอกว่าคุณลุงท่านเนี้ยที่แกเสียชีวิตเนี่ย
แกก็น่าสงสารนะแกเป็นรปภนะคะอายุประมาณห้าสิบค่ะ
เช่าห้องนี้หลายปีแล้วเป็นคนดีขยัน
เช้าก็ไปทำงานตกเย็นก็กลับห้อง
แต่ประเด็นก็คือตกเย็นทีไรกลับห้องทีไร
คุณลุงแกก็หิ้วเบียร์ติดไม้ติดมือมาเป็นประจำเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ติดต่อยาดของคุณลุงนะคะ
ก็รับศพไปชาปนกิจที่บ้านเกิดค่ะ
เราไปเห็นแกเสียชีวิตแล้วเราก็ไปเปิดห้องดูโอ้มีทะเบียนเต็มห้องเลยค่ะทางอบตเขามาฉีดยาฆ่าเชื้อให้อะค่ะแต่เขาจะมา
พ่นอยู่บ่อยอะก็คือเราก็จะทิ้งไว้สักสามสี่วันแล้วค่อยค่อยเรียกเขามาเก็บออกไปเก็บพวกเอพวกขยะนะใช่ค่ะ หรือแกอาจจะเก็บไว้รอขายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เป็นเก็บของเก่าขายอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจ
แต่มันเยอะจนแทบไม่มีที่นอนเลยไงคะ
จังหวะก็เลยมาเสียชีวิตก่อนจากโควิด